น้องดินเนี่ยเป็นลูกชายสุดน่ารักเลยนะคะ

แล้วก็คุณเอกนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
ไปดูปีนี้นะบอกเลยว่ามาในทีมซุปเปอร์วิง

ส่วนน้องดินก็เฮฮาสมใจอยากไปเลยจ้า

ถึงลูกชายว่าภูมิใจมากที่น้องดินเป็นเด็กดี

ตัวเองก็พยายามสอนลูกทุกเรื่องเลย
ที่พาน้องดินเอาขยะไปขาย
หลายคนเห็นภาพนี้แล้วก็ชื่นชมมากเลยนะ
เพราะว่าอะไรจะได้รู้คุณค่าของเงิน

อยากจะให้ลูกเข้าวงการหรือเปล่า
อนาคตให้เขาตัดสินใจเองก็แล้วกัน
พี่กัปตันว่าอย่างนั้นส่วนแพลนมีทายาทคนต่อไป

แต่ถ้าเกิดว่าน้องคนที่สองเนี่ยจะมาปุบปับ

น้องโตขึ้นเรื่อยรู้สึกไงบ้างคะ

คือเลี้ยงลินเนี่ยตั้งแต่
ตั้งแต่เขาเกิดมาอะไรอย่างนี้มันเหมือนแบบเราเราได้เรียนรู้ความเป็นพ่อ
ความรับผิดชอบอะไรหลายอย่าง
แล้วแต่เขาเลยครับ
ตอนนี้น่าจะต้องพับโครงการไปก่อนนะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้จะจำได้ว่าก่อนที่โควิดจะมา
ถ้าเจอกันเนี่ยที่บอกว่าเราอยากมีอีกคนนึง
ประมาณนี้กำลังดีกำลังแบบดูแลกันทั่วถึงอะไร
แต่ว่าอนาคตอีกข้างหน้าก็ยังไม่แน่ ตอนนี้โควิดมาไงแพลนก็ยังไม่